วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีเกิดขึ้นนะคะ
ก็มีหลายวาระที่ถูกส่งเข้าไปเพื่อที่จะขอการพิจารณาแล้วก็ลงมติ
แต่ปรากฏว่าวันนี้เจ็ดรัฐมนตรีค่ะของพักภูมิใจไทย
พร้อมใจกันยื่นใบลาการประชุมนะคะ
ตอนแรกก็เอ๊ะหรือว่าจะไม่ว่างพร้อมกัน
แต่สุดท้ายเหตุผลที่ได้ก็คือ
คัดค้านเรื่องผลการเจรจาโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว
ตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอค่ะ
โดยวันนี้เป็นการกลับมาประชุมคณะรัฐมนตรี
แบบเต็มคณะที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ
แต่รัฐมนตรีสัดส่วนของพรรคภูมิใจไทยเจ็ดคน
พร้อมใจกันยื่นใบลาการประชุม

ไม่เห็นด้วยกับการดำเนินการของกรุงเทพมหานคร
ที่ขอความเห็นชอบผลการเจรจา
และเห็นชอบร่างสัญญาร่วมลงทุนโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวค่ะ
โดยวาระขอความเห็นชอบผลการเจรจา
และร่างสัญญาร่วมลงทุนในโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ย
จริงมันยืดเยื้อมากว่าสองปีแล้วนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของสัมประธานโครงการ
ปัญหาหนี้สินค้างที่อยู่มีอยู่จำนวนมหาศาล
และการกำหนดอัตราค่าโดยสาร

พรรคภูมิใจไทยเนี่ยไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้
โดยเรื่องกฎหมายกำหนดราคาเรื่องกรรมสิทธิ์
แล้วก็ข้อพิพาททางกฎหมายที่ยังอยู่ในการไต่สวน
ของคณะกรรมการปปชด้วยนะคะ
โดยหลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่า
ที่ประชุมมีมติรับทราบผลการเจรจาและเห็นชอบ
ร่างสัญญาร่วมลงทุนโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว
แต่จะต้องกลับไปทำรายละเอียดเพิ่มเติม

แล้วก็มีหนังสือส่งมาโดยไม่มีกำหนดเวลาตอบกลับ

คำพูดนี้มันดันไปแย้งกับ

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะ

ที่ประชุมยังไม่พิจารณาผลการเจรจา
แล้วก็ร่างสัญญาร่วมลงทุนโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว

เพราะเนื่องจากกระทรวงคมนาคม
เพิ่งจะเสนอความเห็นประกอบการพิจารณา
ไปยังเลขาธิการเมื่อวานนี้เอง
โดยประเด็นที่จะต้องนำไปพิจารณาเพิ่มเติม

ประเด็นแรกก็คือเรื่องค่าโดยสาร

ประเด็นที่สองเราจะใช้เป็นตัวร่วม

ประเด็นที่สามเป็นประเด็นเกี่ยวกับข้อกฎหมายที่เห็นไม่ตรงกัน

และสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา
ต้องกลับไปพิจารณาให้ครบทุกประเด็นที่กังขาของสังคม

คำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติแล้วหรือยัง
โดยเรื่องนี้นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
กรณีที่รัฐมนตรีของพักภูมิใจไทยไม่เข้าร่วมประชุมเนี่ย

มีนายอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
นายทรงศักดิ์ทรงศรีรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทย
นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
นางสาวมนัญญาไทยเศษรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
แล้วก็นางกระหนกวันวิลาวันรัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการ
นี่คือเจ็ดคนที่เขาบอกว่าเขาไม่เห็นด้วย
คือข้อเสนอเนี่ยมันเป็นข้อเสนอร่วมลงทุนโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว
เพื่อขยายสัญญาสัมปทานให้กับบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชน
คือจะเป็นการขยายสัญญาสัมปทานออกไปอีก สามสิบ ปี
จากเดิมที่จะสิ้นสุดสัญญาในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ก็เลื่อนออกไปเป็นปี สองพัน
กับการเก็บค่าโดยสาร หกสิบห้า บาทตลอดสาย
อันนี้คือสิ่งที่คณะรัฐมนตรีเจ็ดคนที่อยู่ในชุดนี้
ของพักภูมิใจไทยบอกว่าไม่เห็นด้วยก็เลยลาการประชุม
เรื่องนี้โคศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า
นายกเองก็เข้าใจสถานการณ์นะ
ในการแก้ปัญหาต่างเหมือนกัน

วันนี้เป็นการดำเนินการตามคำสั่งคสชที่กำหนดให้กระทรวงมหาดไทยกทม นำผลการเจรจาเสนอให้ครม.พิจารณาและจากนี้
และจากการพิจารณาในวันนี้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบางหน่วยมีข้อสังเกตบางประการ
คือประเด็นเรื่องนี้เขาบอกว่าทางกระทรวงคมนาคมเองเนี่ยมีการเสนอเห็นแย้ง
คณะรัฐมนตรีนะคะหลังจากนี้ก็ต้องดูว่าสรุปแล้วเนี่ย
ผ่านไม่ผ่านพิจารณาแล้วทุกคนร่วมลงมติเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไร
ตอนนี้หลายคนเป็นห่วงเหมือนกันเรื่องการประชุมทั้งประชุมสภาประชุมคณะรัฐมนตรี
ดูเหมือนจะมีปัญหากันทุกครั้งเลยก็ไม่รู้ว่ามันจะลงเอยยังไงเหมือนกันนะคะ